เรื่องนี้คงต้องพูดได้ว่าคนที่ไว้ใจร้ายที่สุดอีกแล้วนะฮะ
เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในหมู่บ้าน
มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเป็นออทิสติกด้วยอายุเพียงสิบเอ็ดปี
ก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดีสุดท้ายถูกสมาชิกอบต.
ซึ่งเป็นคนคุ้นเคยกันดีล่อลวงไปกระทำอนาจารย์
ให้เด็กนั้นไปจับอวัยวะเพศ
เด็กเป็นออทิสติกก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรก็ทำกันไป
สุดท้ายพ่อก็ไปถามแม่ก็ไปถาม
รู้ความจริงว่าถูกกระทำอนาจารย์จากผู้ใหญ่คนนี้นะครับ

ลูกสาวเป็นออทิสติกอายุเพียงสิบเอ็ดปี
ถูกเพื่อนบ้านคุ้นหน้าคุ้นตากันดีคุณผู้ชม
กระทำอนาจารย์ถึงสามครั้งด้วยกัน
คือแม่เด็กเขาบอกแบบนี้ปกติตอนเช้าเนี่ย
หลังจากตื่นนอนมาก็จะบอกลูกหอมแก้มลูก

อวัยวะเพศก็เหมือนกันห้ามให้ใครจับนะ

ก็ต้องแบบมีคำพูดที่มันต้องให้ลูกเข้าใจง่าย

แต่มีอยู่วันหนึ่งไปบอกลูกว่า

แล้วทำท่าทางให้ดูแม่ตกใจ
รวมทั้งลูกสาวบอกว่าตาเอจับที่อวัยวะเพศหนูด้วย

แล้วน้องบอกว่าเนี่ยแม่มันมีน้ำเหนียวออกมาด้วย
ต้องขออภัยคุณผู้ชมนะคือน้องบอกอย่างนี้จริงด้วยความไร้เดียงสานะฮะ
แล้วเขาบอกว่าตาเอเนี่ยห้ามห้ามหนูบอกพ่อกับแม่

ค่ะนะฮะโอ้ยแม่ฟังแล้วใจสลายคุณผู้ชมนะ
จากนั้นก็เลยตัดสินใจนำเรื่องนี้ไปแจ้งความ
ธันวาคมที่ผ่านมาตำรวจรับเป็นคดี
แม่ของเด็กอ้างว่านายเอหรือว่าตาเอเนี่ย
ที่เป็นสมาชิกอบตโทรศัพท์มา
ขอเจรจาหน่อยขอไกล่เกลี่ยยอมความหน่อย
แต่ครอบครัวไม่ยอมนะฮะยืนยันว่าจะเอาเรื่องอย่างถึงที่สุด
กระทั่งเมื่อวานนี้พ่อกับแม่ของน้องเดินทางไปที่สำนักงาน
ไปขอความช่วยเหลือจากเจ้าที่หลายฝ่าย
เพราะกลัวจะคดีมันจะไม่คืบหน้าเพราะว่า
ก็มีเจ้าหน้าที่จากชมรมผู้ปกครองบุคคลออทิสติก
แล้วก็เจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์

พ่อของน้องเนี่ยพูดทั้งน้ำตาบอกว่า อืม
ตาเอเนี่ยนะจับมือลูกสาวล้วงเข้าไปที่อวัยวะเพศ
แล้วตัวเองก็บอกลูกว่าเขาควาย
คือเด็กมันเป็นออทิสติกคุณผู้ชมมันก็ไม่รู้อะไรนะฮะ
ซึ่งตอนแรกมีการพูดคุยกับนายเอแล้ว
ในเอเหมือนจะยอมรับแต่สุดท้ายในเอกลับปฏิเสธนะครับ
ไปฟังเสียงพ่อเด็กนะฮะ
จะให้เขาเนี่ยเสียหายเนี่ย จะเอาเท่าไหร่ก็ตอบอย่างนี้เลย ก็เท่ากับเขายอมรับอย่างนั้นเลย จะจ่ายเท่าเออจะจะเอาเท่าไหร่ แล้วตกลงกันไม่ได้พ่อก็จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดไหมนะ ณถึงเวลานี้ ใช่ถูกต้อง ใช่
เราต้องขออนุญาตเบอร์ภาพพ่อเด็กนะ
เป็นการปกป้องสิทธิ์ของครอบครัวของผู้เสียหายนะครับ
ล่าสุดผู้สื่อข่าวเดินทางไปตามหาในเอ
ตามที่ถูกกล่าวหาก็คือเป็นสมาชิกอบต.

เจ้าตัวยืนยันรู้จักกับเด็กจริง

มาตั้งแต่เด็กนะเป็นคนในหมู่บ้านแต่ที่พ่อแม่เด็กกล่าวหา
เขาไม่ยอมรับและยืนยันว่าไม่เป็นความจริง
บ่รู้ว่าเป็นหยังเป็นหยังนี่นะครับ คือผมไม่ได้เฮ็ดอีหลี มีแต่เขากล่าวหาผมว่าเฮ็ดอันนั้นอันนี้จกนั่นผมบอกไงครับอยู่ขั้นไหนเนี่ยเว้นนี่ลูกหลานผมก็อยู่นี่ครับนี่ปลาร้านนี่ก็รู้จักนิสัยผมดีครับ อืม ครับ แล้วเป็นหยังจังทางบนเขาจังสิมาว่าตา